เมื่อวานเราเล่าไปเราเห็นข้อความของคุณผู้ชมเยอะมาก
คุณผู้ชมบอกเลยว่าสงสารลูกจ้างคนนี้มากเลย
ในฟ้าวัยยี่สิบเก้าปี
ในฟ้าถูกในจ้างและลูกจ้างอีกคนนึงเนี่ยค่ะ

สภาพบาดแผลของในฟ้าคือทั้งตัว
โดยเฉพาะที่ใบหน้าที่ปากที่หูที่ตา

คือเขาบอกว่าเขาโดนในจ้างทำร้ายร่างกายเป็นปี
แล้วโดนทำร้ายร่างกายหลายจุดมาก
อวัยวะเพศเนี่ยถึงขั้นเน่าเลยนะคะ
ที่ปากเนี่ยโอ้โหบาดแผลที่ปากนี่น่าตกใจมาก
ที่หูก็ด้วยจนหูเหมือนกับผิดรูปไปเลยอะค่ะ
นายจิรวัตรหรือในฟ้าคนนี้นะคะ
อกจากนี้ยังมีประเด็นที่ว่าบังคับให้กิน
ฉี่หมาขี่หมาขี่นกอะไรแบบนี้
เราตามเรื่องนี้ให้เพราะเมื่อวานที่เรานำเสนอไป
ก็คือตัวในจ้างและลูกจ้างอีกคนนึงที่ไปทำร้ายในฟ้าเนี่ย
ไปพบตำรวจแล้วแต่เขาให้การภาคเศษกับตำรวจนะคะ
เขาบอกว่าทำร้ายร่างกายในฟ้าจริง
แต่มันเป็นลักษณะของการทำโทษ
ในฟ้าเกเรในฟ้าดื้อเขาอ้างแบบนี้

ได้ยินเสียงในฟ้าถูกทำร้ายร่างกายโดยความแบบ
เสียงร้องด้วยความทรมานได้ยินบ่อยมาก
ในฟ้าพยายามจะหนีไปหลายรอบแต่โดนแบบไปเอาตัวกลับมา

วันนี้เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านของเจ๊กั้งค่ะซึ่งเป็นในจ้างของในฟ้านะคะ
กั้งก็คือนางนายปพรที่สิงห์บุรีนะคะบ้านของเขา
บ้านปิดเห็นไหมคะทีมข่าวของเราอยู่หน้าบ้าน
มีลูกน้องสองสามคนช่วยเฝ้าร้านแล้วก็เขาเลี้ยงหมาหลายตัว
ก็มีลูกน้องคนอื่นเลี้ยงหมาแทนไม่มีใครให้ข้อมูลกับนักข่าวค่ะ
เหมือนกับว่าเจ๊กั้งบอกเอาไว้ไงว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไร
ก็เลยไม่มีใครกล้าพูด ทีมข่าวของเราก็เลยขอไปคุยกับเพื่อนบ้านก็แล้วกัน
เพื่อนบ้านคนแรกบอกว่าเห็นกับตาเจ๊กั้งกับในอ้วน
ลูกน้องอีกคนนึงเนี่ยทำร้ายร่างกายในฟ้า
จนในฟ้าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด
ในฟ้าเคยถึงขั้นก้มกราบนะคะขอให้หยุด
แต่ไม่หยุดเจ๊กั้งกับในอ้วนไม่หยุด
เตะเสยเข้าที่ปลายคางรุมเตะรุมตี
ชาวบ้านได้ยินเสียงในฟ้าร้องโหยหวนน่าสงสารมาก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ
ทำไมเพื่อนบ้านไม่แจ้งตำรวจไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ไม่เข้าไปช่วย
เพื่อนบ้านบอกว่าเคยจะเข้าไปช่วย เคยพยายามจะช่วย
แต่โอ้โห ลูกน้องในบ้านเจ๊กั้งก็ลากในฟ้าเข้าไปในบ้านเจ๊กั้ง
ปิดประตูล็อกเลยเพื่อนบ้านบอกจะบุกเข้าไปมันก็เดี๋ยวกลายเป็นบุกรุก

ส่วนที่เจ๊กั้งบอกว่าแผลตามตัวของในฟ้าเนี่ยในฟ้าขี่รถจักรยานยนต์ล้ม
เพื่อนบ้านบอกไม่จริงค่ะเพราะในฟ้าไม่เคยขี่รถจักรยานยนต์ออกนอกบ้านเลยนะคะ
ร้องโหยหวนเหมือนแบบ เหมือนเสียงสัตว์อะ โดนทุบโดนอะไรอย่างเงี้ย
เราเดินไปดูเราก็ไม่เห็นเพราะว่าเขาปิดประตูใช่ไหมคะ
เราจะไม่เห็นเลย ยังภาวนาเลยว่าเออทำไมไม่มีหน่วยงานไหน
หรือว่าญาติพี่น้องเขาเข้ามาดู สงสารเขาไง

ไม่เคยค่ะเขาไม่เคยปล่อยให้มาคุย
เขาไม่เคยออกนอกบ้านมาคุย
คือเอาง่ายๆเลี้ยงเหมือนสัตว์อยู่ในบ้าน
ใช่ประมาณนั้นเลยคือมีหน้าที่เหมือนเรารู้ว่าเก็บขี้หมาเก็บอะไรอย่างนี้

เสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้านปิดประตูกลับเข้าบ้านเหมือนเดิม
เขาจะไม่ให้ออกมาแล้วก็ไม่เคยเห็นฟ้าขับมอไซค์เลย

ที่เขาอ้างว่ารถล้มอะไรต่ออะไร

คนแถวนี้จะรู้ตลอดว่า เขาไม่มีแรงหรอกที่จะขับมอไซค์อะฟ้า
เพราะขาเขาบวม เดินก็จะไม่ไหวแล้ว
นี่ค่ะก็คือในฟ้าเนี่ยก็ต้องจูงหมาออกไปเดินเป็นสิบสิบตัว
ต้องเช็ดฉี่เช็ดขี้หมาเช็ดไม่หมดเช็ดไม่สะอาด
จ้างก็บังคับให้กินกินฉี่หมากินขี้หมาอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านอีกคนค่ะ บอกว่าในฟ้าอยู่อย่างทุกข์ทรมานมาก
โอ้โหถูกตามจับกลับมาทุกครั้งเลย
หลังจากนั้นเนี่ยพอหนีไปแล้ว แล้วตามกลับมากลายเป็นโดนหนักกว่าเดิม
ถูกกดขี่ยิ่งกว่าธาตุ
ส่วนที่เจ๊กั้งบอกว่าต้องทำโทษเพราะว่าในฟ้าทำผิดเกเร

เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะ
ถ้ามันเป็นแบบที่เจ๊กั้งบอกจริงว่ารักเหมือนญาติ

แล้วทำไมพอเขาเป็นแผลขนาดเนี้ย
ปล่อยให้แผลมันเน่าแบบโอ้โหจนสภาพรับไม่ได้
ทำไมไม่พาไปหาหมอไม่พาไปรักษา
ถึงจะมีบุญคุณต่อกันก็ตามนะ
แต่ก็ไม่มีสิทธิ์จะทำกับลูกจ้างแบบนี้
ติกรรมของฟ้าเนี่ยคือจริงๆแล้วมันน่าโดนตีถึง

ตีก็ไม่น่าจะถึงขนาดที่ว่าปากเปิกไปขนาดนั้นป่ะ

ถึงพ่อแม่สั่งสอนลูกถึงเป็นญาติก็ไม่น่าสมควรต้องขนาดนั้น

ไม่เกี่ยวบุญคุณส่วนบุญคุณ

โตขนาดนั้นแล้วถูกไหม
พี่มีครอบครัวพี่ก็น่าจะรู้
คนเราบุญคุณมันไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องไปถึงขนาด
ตีกันถึงอวัยวะเน่าขนาดนั้นเลยเหรอ?

สมองมันจะยังดีอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนอะ
เขาตีมันขนาดนั้นมันก็เหมือนเบอร์ไป
พอเขาหนีไปปุ๊บหายไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็จะมีคนพูดว่า
เขาโพสต์ตามหาในเพจแล้ว
ใครเจอให้แบบแจ้งเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนแถวนี้เขาก็พูดกันว่า
มันให้มันเป็นคนเล่ร่อนข้างถนนยังดีกว่า
คือทางในจ้างกับลูกจ้างอีกคนนึง
ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
นายสรายุทธ์บุญคงหรือในอ้วน

ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

แต่เขายังให้การภาคเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กั้งกับในอ้วนบอกว่าก็ทำร้ายร่างกายเขาจริงนั่นแหละ

บอกว่าก็ลูกจ้างคนนี้ในฟ้าคนนี้นิสัยไม่ดีเกเรก็เลยต้องทำโทษ
แต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปสอบพยานแวดล้อมอื่นเพิ่มเติม
ว่ามีใครร่วมกระทำความผิดด้วยหรือเปล่า
อันนี้ภาพเมื่อวานนักข่าวก็พยายามจะถามเนอะ

ทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันก็คือตั้งแต่มกราคมปีหกสามมาจนถึงปีหก
จะปลายปีเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปย้อนดู

วันนี้เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปเจอในฟ้าหน่อยค่ะ
นายจิรวัตรหรือในฟ้าอายุยี่สิบเก้าปีที่เป็นผู้เสียหาย
คุณผู้ชมลองดูเขานะคะ นี่ค่ะดูที่ปากเขานะคะ
ดูที่ใบหูดูที่ดวงตาคือใบหน้าคล้ายกับผิดรูป
เนื่องจากถูกทำร้ายถูกฟาดถูกตี นี่ค่ะ
เราไปที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรีในฟ้าก็เปิดแผลให้ดูนะคะ
แผลเนี่ยที่เขาเจ็บมากที่เป็นแผลใหญ่คือปาก
คุณผู้ชมลองดูที่ปากเขานะคะแล้วก็ที่อวัยวะเพศด้วยนะคะ
แผลที่แขนที่หน้าท้องเนี่ยโอ้โหในฟ้าบอกว่า
เจ๊กั้งสั่งให้ในอ้วนเอาไฟแชคจุดไฟเผาขวดนมพลาสติก
แล้วมาหยดลงบนตัว ตั้งแต่ไหลลงมาที่แขน โอ้โห
หยดที่หน้าท้องและหยดที่อวัยวะเพศ
ถามว่าในฟ้าทำยังไง ในฟ้าบอกผมทำอะไรไม่ได้
ได้แต่ดิ้นและร้องขอชีวิตยิ่งดิ้นเขายิ่งจุด
ยิ่งดิ้นเขายิ่งหยดลงบนตัว ทำได้แก่ร้องไห้แล้วก็อดทน
ร้องไห้และอดทนทำได้แค่นี้จริงรอให้มันจบไป
ถามว่านี่คือการลงโทษเรื่องอะไรอะทำไมต้องโดนขนาดนี้
คุณผู้ชมดูแผลนะ ในฟ้าบอกว่า
ก็หมามันไปคาบขวดนมจากถังขยะออกมาเล่น ในฟ้าก็เลยโดนทำโทษแบบนี้ค่ะ
เอาไฟแชคเผาขวดนมพลาสติกแล้วก็เอาพลาสติกที่มันร้อน
มาหยดหยดหยดหยดลงบนตัว ดูสิคะ
ส่วนแผลที่มันใหญ่มากก็คือที่ปาก ทำไมปากฉีกแล้วก็เป็น
แผลเยอะขนาดนี้ เนี่ยค่ะที่ปากของในฟ้า
ที่ปากอะ พอปากแตกโดนอีกฟาดอีก
ปากแตกโดนอีกฟาดอีกจนปากฉีกคือพอมันแตก
มันฉีกมันยังไม่ทันหายอะ โดนซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปแบบนั้นน่ะ ครับ
ฟันก็เหมือนกัน ฟันนี่โอ้โหทั้งโยกทั้งอักเสบ
ทั้งหลุดคุณผู้ชมดูนะคะ คือในฟ้าบอกว่า
ถึงขั้นทนไม่ไหวฟันบางซี่ทำยังไงรู้มั้ยต้องหนีบออกมาเอง
เพราะมันโยกแล้วมันแบบเน่าแล้วอะ เนี่ยค่ะฟ้าบอกว่า อืม
ท้อมากอยากฆ่าตัวตายให้มันจบไปครับ
ที่ผ่านมาก็คือทุกครั้งที่โดนตีแล้วโดนซ้ำ
วนไปวนไปวนไปแบบนี้เขาบอกเหมือนตายแล้วตายอีก
แล้วมันเจ็บเจียนตายจริง

คือถ้าทำตัวดีก็จะไม่โดน
ที่โดนเพราะทำตัวไม่ดีเอง
คือเขาบอกให้เราเข้าใจแบบนั้น ครับ
แล้วพอพอมาถึงตอนนี้เราได้คุยกับคนอื่นเนี่ยพี่น้องทุกคนเนี่ย
เรารู้เรื่องว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยที่เราต้องโดนแบบเนี้ย
เราทำผิดหรือเขาต่างหากที่ทำเราเกินกว่าเหตุตอนนี้
มันก็ ทำผิดมาเรียบร้อยแต่ก็
โดนหนักเกินเหตุอะไรโดนหนัก

ขอ ขอให้ หยุด

แล้วเขาบอกว่ายังไง ก็

มันเจ็บทุกวันเจ็บ

พ่อต้อง

Ừ.

เดิม ซ้ำอยู่ที่เดิม
มันก็ ท้อเจ็บ อืม จนถึงตอนนี้เรามีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหม เจ๊อะ ทั้งเจ๊ทั้งพี่อ้วนอะ คือเรากลัวเขาโกรธอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอน ก็ ไม่มี ไม่มีครับ

เล่น ขวดนมแพะ เออคือ อ๋อ
เก็บขยะทิ้งไว้หมด เป็นขวดนมพลาส คือขวดนม

ที่หมาฆ่าไปเขาหาว่าเราเก็บไม่สะอาด

ก็อย่างที่บอกหน้าตาเราตอนแรกไม่ใช่แบบนี้

ให้มันหายแล้วผมเป็นคนปล่อยเลยตามเลย
หักก็ปล่อยมันหักไว้
ขอให้มันไม่เจ็บใช้การได้ก็พอแล้ว

จะถึงชีวิตในทุกครั้ง
โอ้โหทีมงานคะเดี๋ยวจะขอภาพเปรียบเทียบ
ในฟ้าก่อนที่จะโดนทำร้ายกับหลังถูกทำร้ายนี่
คุณผู้ชมดูความแตกต่างเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
นักข่าวของเราถามในฟ้าว่าอยากจะใบหน้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม
ในฟ้าบอกไม่หรอกไม่ถึงขั้นนั้นแค่ให้มันหายก็พอ
แค่ให้บาดแผลบนใบหน้ามันหายดีก็พอ
รูปร่างใบหน้าเขาเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เพราะว่าเขาถูกฟาดถูกตีจนใบหน้าผิดรูปปากผิดรูปหูผิดรูป
คุณผู้ชมคิดดูสิคะว่ามันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
แล้วเราก็อยากให้คนที่ทำร้ายในฟ้า
ได้อ่านความคิดเห็นที่คุณผู้ชมส่งมาคุยกับเรามากเลย
ว่าคุณทำกับเขาได้ลงคอขนาดนี้เลยเหรอ
ในฟ้าบอกว่า เวลากินข้าว ต้องกินให้เร็วที่สุด
ถ้ากินช้าในจ้างบอกอู้งานแล้วหาเรื่องตี
ตักข้าวใส่หม้อหนึ่งหม้อรวมอาหารทุกอย่างเอาไว้ในนั้นคลุกคลุกคลุกคลุก
ฟ้าบอกว่าเหมือนข้าวหมาค่ะกินวันละหนึ่งหม้อ
ต้องกินข้าวให้หมดหม้อนั้นภายในสิบนาที
ถ้าไม่หมดข้าวเหลือโดนตีด้วยไม้เบสบอลแล้วตีเข้าที่ไหนตีเข้าที่ปาก
พอปากแตกบังคับให้กินข้าวต่อนะคะถ้าไม่กินต่อโดนตีเข้าที่ปากอีก
ก็ต้องอดทน กินข้าวไปเรื่อยๆทั้งๆที่ปากแตกโดนไม้เบสบอลฟาดไปที่ปากครั้งแล้วครั้งเล่า
กินข้าวปนเลือดไปแบบนั้น ในฟ้าเลยลองกินข้าวให้ดู
กินข้าวแทบไม่ได้อะค่ะต้องกินแบบข้าวต้มอาหารอ่อนอ่อนอะ
เพราะมันปากมันแตกฉีกบวมแสบทรมานมาก
กินก็ยากแถมนายจ้างยังบังคับให้กินให้เร็วอีก
สุดท้ายฟ้าบอกกับทีมข่าวว่าที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะ
ไม่โกรธไม่แค้นเจ๊กั้งยังนับถือเหมือนแม่
เพราะเจ๊กั้งคือผู้มีพระคุณ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่า
ใบหน้าที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเลยหลังจากถูกทำร้ายร่างกาย

พี่หนุ่มกัญชัยในรายการโหนกระแส
ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของใบหูของน้องฟ้า
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูใบหูนี่นะคะ
คนถามเยอะมากว่าทำไมใบหูของฟ้ามันถึงเป็นแบบนี้คุณภาคภูมิคุณผู้ชม ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าภาวะหูดอกกะหล่ำ
มันคือหูที่เกิดจากการได้รับบาดเจ็บ
จนเกิดการคั่งของเลือดและน้ำเหลืองในหูค่ะ

แบบนี้ประเด็นคือถ้าไม่รีบรักษากระดูกอ่อนในหูจะตายแล้วหูผิดรูป
นี่นะคะหูแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีการกระแทกที่หัวที่หูบ่อย
นักกีฬาบางประเภทจะเป็นนักยูโดนักมวยปล้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่กรณีของน้องฟ้าคือ ถูกทำร้ายร่างกายจนหูเป็นแบบนี้
นี่นะคะแต่สุดท้ายเนี่ย ในจ้างกับในอ้วน ก็ถูกดำเนินคดีแต่เขาก็ยังภาคเศษอยู่
ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพักนะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าคนคนหนึ่งต้องมาเจอเรื่องราวขนาดนี้นะ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนที่เขาบอก ถ้าเขาไม่รอดมาได้เนี่ยเขาตายแน่ๆนะฮะ ทุกผู้ชมครับ